ยังมีอีกเรื่องหนึ่งไม่มีเพียงแค่เรื่องนี้เท่านั้นนะคะ
ตำรวจหัวใจหล่อเขาเห็นลูกหมานะคะตกน้ำ

แต่ว่าสุดท้ายตัดสินใจไปช่วยลูกหมาตกน้ำ
ชุบชีวิตมันขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
ตำรวจในภาพนี้ค่ะคือดาบตำรวจบุญลือพิรมเมืองค่ะ
ผู้บังคับหมู่จราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองตรัง
ฮีโร่ที่มุกสะพานลงไปช่วยลูกสุนัขตกน้ำ
ภาพนี้แฟนเพจของสถานีตำรวจภูทรเมืองตรัง
ก็โพสต์เอาไว้นะคะเขียนบรรยายว่า
แต่สายตรวจสพเมืองตรังสนใจค่ะ
ล่าสุดก็มีคนแชร์ต่อไปกว่า สองพัน ครั้งแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปพบกับดาบตำรวจบุญลือ
ซึ่งก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
ได้รับแจ้งตอนตีสองว่ามีคนได้ยินเสียงลูกหมาร้องดังมากที่สระน้ำเพิ่มสุข
ไปตรวจดูพร้อมรุ่นน้องดาบตำรวจรวมสามคน
ไปถึงก็เดินหาตามเสียงร้องค่ะ
แล้วก็เห็นแม่หมาเดินวนอยู่ใกล้ใต้อัธจันทร์

แล้วก็รีบมุดเข้าไปช่วยลูกหมาออกมานะคะ
ไปฟังนายดาบเล่านาทีช่วยชีวิตสุนัขกันค่ะ

แต่นี้แปลกนะฮะ ผมก็ค่อยๆเอามือลูบๆหัวก่อนดูดูแล้ว
ให้จับ เขาก็ไม่หนีมันก็ต้องการให้เราช่วย
เอาผ้ามาเช็ดตัวให้ก็วางไว้ตรงนี้นะครับ

ประมาณ ผมวางไว้ตั้งแต่ตีสองกว่า

โมงกว่าๆแหละที่ลุกขึ้นเดินได้ ผมก็เอากลับมาไว้ที่นี่มาเดินหาแม่มันแปดโมงกว่าเก้าโมงครับกลับบ้านก็ยังไม่เจอก็เอาเอาไปด้วย ดาบตำรวจบุญลือนะคะบอกด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยก็กลัวงูเหมือนกัน
ทั้งมืดแล้วก็แคบค่ะ แต่ว่าอีกใจก็สงสารลูกหมาก็เลยตัดความกลัว
ทิ้งไป ซึ่งลูกหมาก็เป็นเพศเมียอายุ หนึ่ง เดือนนะคะ น่าจะตกน้ำนาน สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว
ล่าสุดค่ะก็มีคนใจดีขอรับไปเลี้ยงแล้วก็ดาบตำรวจก็กล่าวทิ้งท้ายค่ะ
รู้สึกดีที่ได้ช่วยผู้อื่นแม้จะเป็นแค่ลูกสุนัขที่อาจถูกมองว่าไร้ค่า
แต่ก็มีหนึ่งชีวิตเหมือนกันกับเราแล้วก็อยากฝากสังคมเนี่ย
ให้ช่วยเหลือดูแลกันแม้จะเป็นแค่สิ่งเล็กน้อยก็ตามนะคะ
น่าชื่นชมจริงนะ อืมใช่เขาบอกวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะรู้สึกการได้รับความรัก
ก็คือการให้ก่อน แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย เรามีคุณค่าบนโลกใบนี้ ใช่
ธีการพูดของดาบตำรวจคือดูรักน้องหมา
คือเห็นได้จากสีหน้าแววตาเวลาเล่าว่าเออไปช่วยแล้วมันเป็นยังไงนะ
มันยอมให้จับนะอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ
คนดีแบบนี้เดี๋ยวเอาเรื่องมาเล่าต่อกันบ่อยนะคะ